อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นใหญ่ที่ตามกันมาต่อ
เนื่องกรณีโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เอาจริงคุณสืบสกุลมันกลายเป็นไฟลามทุ่งเหมือนกันนะ
เพราะว่าทำให้ส่งผลกับสารศาสตร์ที่สาขาอื่นอีก สี่สิบ กว่าแห่งทั่วประเทศ
อันนี้ลูกชายทายาทของผู้ก่อตั้งที่หลังจากเมื่อวานออกมาชี้แจง

ลูกชายก็ออกมาพูดดีหน่อย

เพราะว่าผู้ปกครองของนักเรียนของลูกหลานที่ไปเรียนสารศาสตร์
สาขาอื่นก็เริ่มออกมารวมตัวเรียกร้องเหมือนกัน
เขาไม่สบายใจอย่างที่สารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
นี่ผู้ปกครองมารวมตัวกันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
พื้นที่นนทบุรีเหมือนกับสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ
ใช่ค่ะทีนี้ดูสิไม่ใช่แค่มารวมตัวเฉย
เขาเหมือนกับไปเอารายชื่อผู้ปกครองห้าร้อยสิบรายชื่อ
ก็นี่แหละค่ะผู้ปกครองจะยื่นข้อเรียกร้อง
ต่อผู้บริหารของโรงเรียนซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็คือนางสาว
ทัศวลัยบุญพีรพัฒน์ก็บอกว่า
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้น

ทีนี้ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ทางโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
ติดกล้องวงจรปิดทุกชั้นเลยทั้งโรงเรียนเลยทุกแผนกด้วย
แล้วก็อยากให้อบรมบุคลากรทุกคนในโรงเรียน
คือตั้งแต่คนสวนครูพี่เลี้ยงคุณครูเพื่อป้องกัน
แล้วอยากให้ลูกเกิดความปลอดภัยมากที่สุด
รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ปกครองก็เสนอมา
บอกว่าอยากให้มีนักจิตวิทยาประจำอยู่ที่โรงเรียนเลยได้ไหม
จะได้สอดส่องนักเรียนรวมถึงบุคลากรในโรงเรียน
แม้ว่าตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
อย่างที่สารศาสตร์วิเทศบางบัวทองเนี่ย
ยังไม่เจอปัญหาเหมือนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ
แต่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาที่มารวมตัวกัน
มีการ ล่ารายชื่อกันเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันเอาไว้ก่อน
ครับเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบที่สารศาสตร์ราชพฤกษ์นะฮะ
ใช่ค่ะส่วนที่สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยนะคะ
ทางเลขาธิการครูรุษภาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ก็ต้องมานั่งดูนะฮะว่าครูหรือว่าพี่เลี้ยงเด็กแต่ละคน

มีใบประกอบวิชาชีพอะไรถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะ
เหมาะสมกับการเป็นครูหรือไม่
นี่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยโรงเรียนใหญ่นะ
เรียน สามพันแปดร้อย กว่าคนแล้วครูก็เยอะ
เพราะว่าครูทั้งหมดของโรงเรียนใน สี่ร้อยสิบเอ็ด คนมีทั้งหมดนะ
ทีนี้พอไปไล่ตรวจสอบใบประกอบวิชาชีพครู
สรุปว่ามีครูที่มีใบประกอบวิชาชีพจาก สี่ร้อยสิบเอ็ด คนมีเท่าไหร่รู้ไหม
คุณเก้าสิบแปดคนเท่านั้นเอง
แต่ เก้าสิบแปด คนเท่านั้นเองเนี่ยยังคลุมเครืออยู่นะ
เพราะว่าเลขาธิการครูรุษภาให้สัมภาษณ์หมายถึงว่า
ทางโรงเรียนเพิ่งจะหาหลักฐานมาให้ดูได้ เก้าสิบแปด คน
เท่ากับหลักฐานของครูคนอื่นเนี่ย
กำลังเรียบเรียงกำลังรวบรวมอยู่
ว่ามีหลักฐานมาแสดงชี้ชัดหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นได้หลักฐานมาแล้วเก้าสิบแปดคน
ใช่แต่ทีนี้อย่างห้องที่เกิดเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
คือห้องพี่เลี้ยงจุ๋ม ทั้งห้องนั้นน่ะคุณผู้ชม ครับ
คือไม่มีใครมีใบประกอบวิชาชีพครูเลยนะ
ในห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มจะมีพี่เลี้ยงจุ๋มคนหนึ่งแล้วนะ
มีครูนิเป็นครูประจำชั้น
สรุปว่าตำแหน่งครูประจำชั้นก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพใช่ไหม

เปิ้ลซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงอีกคน

ก็ไม่มีฮะจ้างงานกันยังไงตำแหน่งไหน
และอีกคนนึงคือครูมาวิน

ก็แน่นอนชาวฟิลิปปินส์ชาวต่างชาติมาสมัครขอเป็นครู
แต่ก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
หรือว่าใบให้มาอยู่เนี่ยคือเขาก็เข้าไทยมาแบบเป็นนักท่องเที่ยว
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นนึงนะว่าเขาเข้าไทยมาอยู่ไทยยังไง
แต่ว่ามาสมัครเป็นครูก็ไม่มีใบอะไรมาเลยล่ะ

แต่ทีนี้ทีนี้เรื่องของใบประกอบวิชาชีพ
คือถ้าเกิดว่าเป็นครูพี่เลี้ยงอันนี้เขาบอกว่าถือว่าไม่เป็นความผิด
เพราะไม่ได้ทำในฐานะครู
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นครูผู้สอนที่สอนกับเด็กเลยเนี่ยนะ
อันนี้มีความผิดก็เลยกำลังขอตารางสอนมาดูประกอบกันด้วย
ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิชาที่ต้องรับผิดชอบในการสอนมีวิชาอะไรบ้างสอนแบบไหน
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันแบบรอบครอบด้วย
ครับแล้วเมื่อวานมีการพูดถึงแล้วก็ตรวจสอบตำแหน่งของผู้มนวยการโรงเรียนด้วยนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับคำชี้แจงมาจากโรงเรียน
โรงเรียนกำลังมีปัญหาในการที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างเปลี่ยนผู้อำนวยการโรงเรียน
ภูมิในการโรงเรียนคนเก่าก็จริงแล้วต้องหยุดการทำงานแล้ว

ภูมิในการโรงเรียนคนใหม่ที่จะเข้ามาทำงานก็ยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่ง
มันก็เลยมีปัญหาเรื่องของใครเป็นผู้มนวยการโรงเรียน
สรุปช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อที่เหมือนไม่มีผู้มนุยการโรงเรียน

เพราะหลายคนถามว่าผอโรงเรียนนี้ผู้บริหารสูงสุดคือใครกันแน่นะฮะ
ทีนี้พอนอกจากเรื่องผอแล้วเนี่ยคือก็ดูไปถึงคนก่อตั้งเลยค่ะ
ดูไปถึงประธานบริหารเลยค่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องกันอยู่ สองสาม วันแล้วเนี่ยนะคะ
ทางด้านลูกชายเป็นตัวแทนโรงเรียน
คือนายพิสุทธิ์ยงกมลคุณผู้ชม
ออกมาพูดใช้คำว่าพูดแทนคุณพ่อได้ไหม

ก็นี่แหละค่ะเมื่อวานออกมาบอกบอกว่าเสียใจนะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
ทีนี้พอดูคลิปแล้วเนี่ย
เจ็บใจเจ็บใจหมายถึงเจ็บปวดหัวใจ

แล้วก็ยอมรับด้วยบอกว่าเป็นความบกพร่องของทางโรงเรียน
ขออภัยผู้ปกครองนักเรียนทุกคน
ที่ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียน

ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองผิดหวัง
ที่ลูกต้องมาถูกกระทำอะไรแบบนี้
อันนี้ลูกพูดถึงพูดแทนพ่อ
แต่กรณีที่พ่อได้ออกมาให้สัมภาษณ์
พ่อก็คือผู้ก่อตั้งโรงเรียนสารศาสตร์ล่ะค่ะ

นี่อันนี้เป็นภาพที่ให้สัมภาษณ์
ในรายการถามตรงกับจอมขวัญ

ก็มันมีหลายประเด็นนะฮะแล้วก็ประเด็นที่
นายพิบูลพูดถึงเรื่องคนเสื้อแดง

มันกลายเป็นว่าโยงไปเรื่องการเมืองหรือเปล่า

คนเป็นลูกก็ออกมาแก้ต่างให้กับผู้เป็นพ่อ
ในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
คนเป็นลูกบอกว่าตอนที่พ่อถูกถามในรายการ
มันเป็นการถูกถามผ่านทางโทรศัพท์
พ่ออาจจะได้ยินไม่ชัดเจนหรือเปล่า
สื่อสารมันเลยผิดพลาดหรือเปล่า
อันนี้คือลูกออกมาพูดแทนพ่อ
แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นคุณก็จำได้ใช่ไหม
ว่าก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์พ่อ

คุณพี่บูลเขาก็เดินสายออกสื่อแหละนะฮะ
คือให้สัมภาษณ์สื่อแหละรับโทรศัพท์จากสื่อแล้ว
จะสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ก็ไป
หรือจะให้สื่อไปสัมภาษณ์เขาก็ยอม

มาคิดหรือเปล่ากับกรณีที่จะปิดโรงเรียน
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของท่าที

อาจารย์สุภาพยังวิเคราะห์อยู่เลยนะคะ
ว่าโอ้โหท่าทีแบบนี้เหมือนสอบตกเลยนะ

ทางด้านรัฐมนตรีช่วยก็ตำหนิไปเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องการพูดของเขา การให้สัมภาษณ์ของเขาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องแนวทางในการดูแลแล้วก็เยียวยาเด็กๆนะฮะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง จะทำยังไงกันต่อหลัง
จากนี้คือโรงเรียนเขาก็บอกเมื่อวานเราก็สรุป
ฟังไปแล้วหลังจากที่รัฐมนตรีช่วยเนี่ยมีการสรุปกับทางตัวแทนโรงเรียน
ก็คือทางนายพิสุทธิยงกมลเป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้
คือบอกว่าทางโรงเรียนแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มเด็กที่จะเรียนต่อกับเด็กที่จะลาออกกลางคัน
กลุ่มเด็กที่จะเรียนต่อก็อาจจะคืนค่าธรรมเนียมการศึกษา

แล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ไม่เรียนต่อเนี่ย
ก็จะคืนค่าธรรมเนียมการศึกษา
แล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นในปีหกสามให้
แล้วเดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องพวกค่าใช้จ่ายทางการแพทย์
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการตรวจเยียวยาเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ
อันนี้จะรับผิดชอบตามจริง

จากการที่ประชุมหารือกัน สาม ชั่วโมงกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ ดูบรรยากาศที่สพชัยพฤกษ์กันหน่อยค่ะ

ใช่ค่ะภาพล่าสุดขึ้นมาเลยค่ะ
นี่อันนี้เป็นช่วงเช้าที่ผ่านมา
นี่เห็นไหมผู้ปกครองเนี่ยก็ยังเข้ามามาที่สพ.
จะมาขอตำรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่สพแห่งนี้นะฮะผู้ปกครองไปขอดูกันทุกวันเลย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพ่อแม่บางคนเขาก็บอกแหละ
ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับลูกเนี่ย
โอ้โหดูแล้วมันก็สะเทือนใจ
เด็กบางคนกลัวชุดนักเรียนเป็นพฤติกรรมของเด็ก
เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาต้องใส่ชุดนักเรียน
เด็กบางคนเอาชุดนักเรียนไปซ่อนบ้าง
เด็กบางคนทำชุดนักเรียนให้เลอะบ้าง
จะได้ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไม่ต้องไปโรงเรียน
พ่อแม่ผู้ปกครองเขามีการสรุปออกมานะครับ
รวบรวมเหตุการณ์ที่ลูกหลานของเขาถูกลงโทษ
ทั้งเรื่องของมีครูคนไหนทำรุนแรงบ้าง

โดยระบุออกมาบอกว่าโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย
เปิดสอนระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึง ระดับมหก
หลักสูตรมีทั้งสองภาษาแล้วก็หลักสูตรสามัญ

แต่ว่าผู้ปกครองรวบรวมมาไว้แบบนี้
ว่ามีครูที่กระทำความรุนแรง
รวมทั้งหมด สิบ คนใน ห้า ห้องเรียน
คนแรกเลยที่ทัวร์ลงไปแล้วก็คือจุ๋มพี่เลี้ยงจุ๋ม
ก็ยกตัวอย่างกรณีทำร้ายน้องเทมส์ป้ายยาดม
ทำร้ายน้องเสือด้วยการบิดหูน้องเอ็นเจถูกตี
น้องคีโน่ถูกลากขึ้นโต๊ะน้องอาชิถูกกระชากหัวอะไรเนี่ยนะฮะน้อง

น้องรีวิวถูกหยิกหัวแล้วก็ดึงผม
คาราเมลถูกดึงผมเพื่อไปมัดผม
อันนี้สำหรับครูจุ๋มหลายเคสหลายกรณีที่ทำกับเด็ก
ในห้องเดียวกับครูจุ๋มก็จะมีครูนิซึ่งเป็นครูประจำชั้น
แล้วก็ครูเปิ้ลครูพี่เลี้ยงก็กระทำการรุนแรงกับเด็ก
แล้วก็มีครูมาวินเป็นครูต่างชาติ
ทำกับน้องเสือที่เอาไปขังไว้ในห้องน้ำ
นอกจากนี้นะฮะก็มีครูอิ้วครูอิ้วก่อนครูอิ้วเป็นครูประจำชั้นอีกห้องหนึ่ง
ครูบลูเป็นครูประจำชั้นอีกห้องหนึ่ง
เจี๊ยบเป็นพี่เลี้ยงเด็กซึ่งมีข่าวว่าครูเจี๊ยบ
ยื่นเรื่องลาออกไปแล้วมีครูไหนอีกไหมฮะ
มีอนุบาลอาเซียนหนึ่งทับหนึ่งค่ะเป็นครูแพรกับครูแวว
ถูกลงโทษรุนแรงนะฮะ
และอันนี้สิบแล้วนะแล้วเขายังลามไปถึงเด็กปฐมอีก
เด็กปฐมมีครูเดลโลเป็นครูต่างชาติ
แล้วก็มีครูน้อยหนาเป็นครูวิทยาศาสตร์
นี่แหละครับคุณผู้ชมลุกลามไปแล้วนะครับ
บอกว่าหลายครูเหลือเกินที่มีพฤติกรรมรุนแรงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้กำกับสพชัยพฤกษ์เนี่ยนะคะ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกสถิตพรบุญยรัตภัณฑ์
ก็บอกว่าตอนนี้มีครูที่ถูกผู้ปกครองแจ้งความแล้วเนี่ยนะหกคน
ก็รวมครูเปิ้ลแล้วก็พี่เลี้ยงจุ๋ม
ที่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ประกันตัวออกไปแล้ว
ทีนี้อีกสี่คนที่เหลือเนี่ยต้องรอมีมาวิน
ครูนิครูอิ้วครูแพรอันนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกเพื่อที่จะให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้อง
หรือว่าทางเดินตรงที่ไปห้องน้ำเนี่ยนะไปรวบรวมทั้งหมดมา
จะเอามาไล่ตรวจสอบคือตั้งเป็นทีมสืบสวนขึ้นมาเลยค่ะ
ดูการกระทำความผิดอย่างละเอียด
เพราะว่าจากการไล่ตรวจสอบดูเนี่ยนะ
ก็มีบางจังหวะบางช่วงที่พบการกระทำผิดอย่างชัดเจน
ตอนแรกคือเราจะเห็นภาพในกล้องวงจรปิดอย่างเดียวไง
แต่ว่าตอนนี้เขาไปไล่ดูแล้วนะทางเดินระหว่างจะไปห้องน้ำ ครับ
เอาเป็นยังไงเพราะมันเป็นภาพต่อเนื่อง
ครูบางคนผลักเด็กออกจากห้องไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ไง
ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเด็กโดนทำร้ายอะไรต่อบ้าง
เอาเป็นว่าตรวจสอบกล้องทุกมุมของโรงเรียนแหละนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีครูที่ถูกผู้ปกครองเข้าแจ้งความ
บางคนเนี่ยยังไม่ได้มีคลิปวงจรปิดที่ระบุพฤติกรรมแบบชัดเจน
ทีนี้ก็เลยต้องเอาเด็กไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็ต้องสอบเด็กโดยต้องมีทีมสหวิชาชีพมาสอบเด็กนะคะ
แล้วก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองส่งตัวแทนของแต่ละห้อง
อันนี้ตำรวจบอกนะอยากให้มารับไฟล์จากตำรวจ
แล้วเอาไปกระจายเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครอง
ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบดูพฤติกรรมของครูที่เข้าข่าย
ถ้าเกิดเจอพฤติกรรมที่มันต้องสงสัยหรือว่ามีความผิด
ว่าทำร้ายเด็กอย่างชัดเจนเนี่ยสามารถแจ้งความเพิ่มเติมได้
คืบหน้านะฮะกรณีจากพี่เลี้ยงเด็กจุ๋มเนี่ยนะครับ